รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ก็คือผมเห็นแม่แกไม่มีประชาชนมาตลอดเลย

อยากจะทำให้แกเป็นคนไทยได้มีบัตรประชาชน

ระหว่างทางที่เราจะต้องไปหา
เอกสารยืนยันตัวตนของแม่เราเนี่ย

แม่ถ้ามันไม่มีก็อาจจะขอฝังเลย

เราไม่มีบัตรแสดงสิทธิ์ว่าเราเป็นคนไทยเนี่ย
เผาศพไม่ได้ก็ฝังเลยนะแม่นะ

หลังจากได้บัตรยืนยันสถานะให้คุณแม่มา

ได้มาวันแรกแกก็ร้องไห้เลยครับดีใจ ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามาพลทหารหนุ่มทบส.
ลูกอีสานมาประจำการชายแดน

อร์นิวอีซูซูดีแม็กซ์
พลานุภาพพลิกโลก

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

แฟนของเราทั่วประเทศนะครับ

แน่นอนที่สุดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
หลังเคารพทงชาติแล้ว สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน
พบกับเราทั้งสองคนและเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตในรายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
กันมาหลายปีแล้วนะครับกฎิกายังคงง่ายที่สุด
เหมือนเดิมตลอดเวลาไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ
ร้องให้ถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลย
ล้านบาท
พร้อมอยู่เคียงข้างคุณเสมอค่ะ
แม้กระทั่งเวลาที่วิกฤตแบบนี้

ก็ไม่เคยทิ้งคว่างแม่ของเขาไปไหนค่ะ

เป็นลูกที่น่ารักมากค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ

นายธนกร นามสกุล ธนเจริญรุ่งโรจน์

ปัจจุบันผมเป็นพนักงานขับรถบริษัท

ในแต่ละวันก็จะมีหน้าที่ของการขับรถ

กำหนดให้ว่าจะต้องไปทำงานที่ไหน
ไม่ว่าจะเป็นขับรถส่งของขับรถส่งพนักงาน
ส่งบัญชีส่งเอกสารอะไรต่างๆทั้งทั่วกรุงเทพเลย
เข้างานของผมก็คือแปดโมงถึงหกโมงเย็น

ผมก็จะไปเป็นพิธีกรรับจ้าง
ตามงานวัดตามงานต่าง

ผมก็จะหารายได้พิเศษจากตรงนั้น
สาเหตุที่ตัวผมเองต้องทำงานหนัก
เพราะว่ามาจากแม่ผมท่านป่วยนะครับ
สาเหตุก็เกิดจากท่านล้มในห้องน้ำ

ท่านไม่มีเรื่องของบัตรประชาชน

ก็คือจำเป็นจะต้องจ่ายเองทุกอย่าง

ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลฟรี
ไม่ว่าเรื่องสามสิบบาทต่าง

การเป็นคนไทยของคุณแม่โดยสมบูรณ์แบบ

ปีที่ผมต้องต่อสู้ในการทำบัตรรับรองสิทธิ์

มันต้องบอกว่าลำบากมาก

ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้าน
กำนัน ครูอาจารย์

กำนันบางท่านที่คุณแม่ผมเคยรู้จัก

ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหสิบสามปีนี้แบบ

จนถึงวันนี้นะฮะต้องบอกว่า
ความเหนื่อยยากที่ผ่านมามันคุ้มค่ากับคุณแม่ผม
สำหรับใบรับรองสิทธิ์การเป็นคนไทย
อย่างน้อยสิทธิ์ที่แม่ผมได้รับอย่างหนึ่งก็คือ
แม่ผมได้เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์แบบ
และท่านก็สามารถที่จะทำชาปนกิจศพได้
เพราะว่าถ้าเราไม่มีบัตรรับรองสิทธิ์ตัวนี้
วัดต่างก็จะไม่ชาปนกิจศพให้
นี่ครับแม่ผมครับคุณยายชดอายุแปดสิบเจ็ดปี
สวัสดีค่ะ ลูกคนนี้ดีจริงๆ
ดีที่หนึ่งเลยลูก หาไม่ได้อีกแล้ว
ทำงานทุกอย่างเหน็ดเหนื่อยก็ไม่เคยคิดหรอก
ก็ทำงานเพื่อแม่ หาเงินให้แม่กิน
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่อะไรทั้งนั้นน่ะ

ไม่เคยสวาดแม่ไม่เคยว่าอะไรแม่
ไม่เคยไม่เคยพูดอะไรให้แม่ช้ำใจเลย
จะความดี อยู่ไปกับแม่นานๆนะลูก
เราอยู่ด้วยกันมาสองคนตั้งแต่เกิดเลยฮะ

ปรับทุกข์มีอะไรก็พูดคุยกันตลอด

แล้วก็ทำให้กระดูกแตกไม่สามารถที่จะเดินได้นะครับ
หลังจากรักษาตัวอาการดีขึ้นต้องใช้อาการคานเอา

ก็ต้องใช้การอุ้มหรือไม่ก็นั่งรถเข็นเท่านั้นครับ
กิจวัตรของผมนะฮะในแต่ละวันในช่วงหกโมงเช้านะครับ
อาจจะตื่นมาแล้วก็จะต้องเอาถังฉี่ไปทิ้ง
แล้วก็จะมี เช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ
แล้วก็เตรียมข้าวเตรียมอาหารให้ท่าน ได้ทานในช่วงที่ผมไปทำงาน
แล้วช่วงที่ผมออกไปทำงานก็จะฝากเพื่อนบ้านมาช่วยดูแลนะครับ
จนมาวันหนึ่งจนที่เรื่องของโควิดเข้ามา

แม้กระทั่งบริษัทของผมที่ผมทำงานอยู่ก็โดนสั่งปิด
สิ่งเดียวที่ตัวผมเองที่จะทำได้เพื่อที่จะเอาตัวรอด

เพื่อที่จะให้เอาแม่ของผมผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ด้วย
ณตอนที่เขาไม่ให้หยุดงานพี่เอกทำงานอะไรทันโทษ
ก็ทำงานบริษัทเป็นบริษัทรับส่งของครับ
แต่ว่าณตอนนี้พี่เอกค่ะเขาให้หยุดเลยหรือว่า ออกเลยเป็นทางการ
แรกเป็นการสั่งหยุดช่วงแรก
และณตอนนี้สถานะของพี่เอกคือเป็นคนว่างงาน

เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

หนึ่งแสนบาท มาก่อนใคร จึงช้าไปต้อง

คุณเอกร้อง

นั่นก็เป็นเรื่องราวของนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเรานะครับ
ร้องไปแล้วหนึ่งเพลงรับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท
วันนี้มาพบกับคุณเอกครับสิบสามปีที่บากบั่น
เพื่อความฝันของแม่และจะขอดูแลตลอดไป
พบกับคุณเอกครับเชิญครับคุณเอก
ก็ขอต้อนรับเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับสำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ต้อนรับคุณเอกลูกผู้กระตันยูเหลือเกินนะครับ
แล้วก็ทางด้านล่างนะครับอยู่บนรถเข็นนะครับ
ขอต้อนรับคุณแม่ชดนะครับสวัสดีครับคุณแม่ชด
แม่
นี้แปดสิบเจ็ด แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้มีเครื่องหมายยืนยันว่าอายุเท่าไหร่ แปดสิบเจ็ด
เพราะว่าเดิมทีเห็นบอกว่าคุณแม่ไม่มีบัตรประชาชน

ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ผมโตมาก็คือผมเห็นแม่แกไม่มีประชาชนมาตลอดเลย ค่ะ
แล้วก็ผมก็คิดตั้งใจว่าเออสักวันหนึ่งอยากจะทำให้แกเป็นคนไทยได้มีบัตรประชาชน
เดี๋ยวนะคะพี่เอกคือหมายความว่าคุณแม่นี่เป็นคนไทยไหม

แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีบัตรประชาชนนะตอนนั้น
เขาเรียกว่าอะไรอะทางปู่ย่าตายายใช่ไหมแม่เนาะ นะ อะ
ที่ว่าเขาพอเกิดมาแล้วเขาไม่ได้ไปแจ้ง

คือในสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางหรือว่าระบบ อะไรเนี่ยมันยังไม่เจริญเท่าสมัยนี้
คือกว่าบางทีการเดินทางนะมันอยู่ในต่างอำเภอต่างอะไรบางทีเกิดไปแล้วเนี่ย

เพราะว่ามันไกลกันมากของคุณแม่นี่คือปู่ย่าตายายบอกว่าไม่ได้ไปแจ้ง
พลาดการแจ้งเกิด พลาดการแจ้งไป
พี่เอกต้องแสวงหาหนักแค่ไหนถึงจะทำให้เรื่องนี้ สำเร็จเห็นบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประทับใจพี่เอกด้วย
เนื่องด้วยเป็นความเพียรที่แบบต้องใช้ความพยายามมากเลยให้คุณแม่กลับมามีบัตรประชาชนได้ครั้งแรก
ผมใช้เวลาปรึกษาแล้วก็ดูทิศทางเรื่องของการที่จะให้แม่ผมมีบัตรประชาชนเนี่ยก็คือ
ต้องศึกษาเลยนะเพราะว่าต้องเรียนคุณผู้ชมนิดนึงคือคุณแม่เนี่ยไม่ใช่ว่า มีแล้วหายหรือว่าอะไร
คือพอไม่ได้ไปแจ้งปุ๊บก็จะไม่มีชื่อในระบบ ก็จะไม่มีเลขไม่มีอะไรในระบบซึ่ง ก็คือเป็นคนไม่มีตัวตน ค่ะ
พอไม่มีตัวตนมันก็จะมีปัญหาเรื่องค่ารักษาสวัสดิการรัฐอะไรพวกนี้ที่ไม่สามารถใช้ได้เลยไม่ได้มีเหมือนคนอื่น
ทีนี้เริ่มต้นที่จะทำบัตรประชาชนให้คุณแม่เนี่ยวิธีการมีอะไรบ้าง
คือผมเคยเข้าไปติดต่อทางสำนักงานเขตพินบุรีนะฮะยังไม่มีการที่จะให้ประชาชนที่ตกสำรวจ หรือไม่มีประชาชนเนี่ยมาขึ้นทะเบียนได้
แต่เมื่อช่วงสัก สิบสาม ปีที่แล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางรัฐบาลท่านท่านประกาศเป็นเป็นกฎหมายเลยว่าอนุญาตให้บุคคลต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างชนกลุ่มน้อยหรือว่าไทยใหญ่อะไรเงี้ย ค่ะ
หรือว่าคนไทยที่ไม่ได้แจ้งเกิด ไปสามารถที่จะลงชื่อเพื่อที่จะ รับสิทธิ์เป็นคนไทยได้ ค่ะ

แล้วในกรณีของคุณแม่พี่เอกเนี่ยอย่างแม่ชดเนี่ยจะต้องเอาหลักฐานอะไรไปยืนยันนะคะพี่เอก
หลักฐานนะฮะที่สำคัญก็คือที่ทางราชการให้มาก็คือ สำเนาเรื่องของการเรียนการศึกษาว่าเคยเรียนที่ไหนไหมมี
มีทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางโรงเรียนท่าน เซ็นอนุญาตหรือว่าเซ็นรับรองให้ไหมไม่ว่าจะเป็นครูใหญ่นายอำเภอ บางทีท่านก็เกษียณไปบ้าง

บางคนท่านก็สิ้นอย่างที่คุณบอก
คือคนที่อยู่ในวัยเดียวกันแล้วพอจะมีให้ข้อมูลอะไรได้ก็หายากแล้ว

เห็นบอกอันนี้เป็นความภาคภูมิใจของพี่เอกเลยเพราะว่าใช้เวลาเนิ่นนานมากกว่าจะสำเร็จตรงนี้

สุดท้ายเห็นบอกพี่เอกสำเร็จได้อะไรมาบ้าง
ก็คือก่อนอื่นเลยผมต้องกราบขอบคุณท่านผอ.มินบุรีท่านเก่านะฮะ ค่ะ

คือท่านก็ช่วยทุกอย่างช่วยติดต่อเรื่องของแม้แต่ว่าผู้ใหญ่คนนี้ผอคนนี้ท่านย้ายไปอยู่ที่ไหนแล้วท่านก็พยายามตรวจหาให้แล้วก็ จนจนได้รายชื่อครบ แล้วก็ถึง ได้มีบัตรประชาชนมาถึงวันนี้ครับ

นั่นคือแบบวันแรกที่แม่ได้ไปถ่ายรูปทำบัตรประชาชนแบบรู้สึก

มันพูดไม่ออกครับการที่แม่เป็นคนไทยแบบสมบูรณ์แบบ
เห็นมีมาสองบัตรประชาชนนี่ใช้เวลานานกี่ปีกว่าจะได้ทำ
ก็สิบสามปีเลยครับกว่าจะได้ถ่ายรูปใช่
เห็นบอกว่าพวกใบรับรองที่เป็นเกี่ยวกับโรงเรียนกี่ปีที่พี่เอกไปตามหา
เป็นสิบสิบปีครับเป็นสิบสิบ
วันนี้เราก็มีหลักฐานตัวจริงนะฮะเป็นบัตรประชาชนตัวจริงที่คุณเอกบอกว่าคุณแม่ดีใจมากเหลือเกินที่ได้ถ่ายบัตรประชาชน

อันนี้จะเป็นต้องจะเป็นแบบเป็น
บัตรรับรองสิทธิ์ ใช่ครับ บัตรรับรองสิทธิ์ว่าเป็นคนไทย
ยังไปใช้สิทธิ์อะไรได้ไหมบัตรนี้

ยังไม่ได้ รับรองว่าเป็นคนไทยเฉย รับรองใช่
อันนี้ก็ไม่ใช่บัตรประชาชนด้วยเป็นบัตรรับรองสิทธิ์

เท่านั้นคุณแม่ไม่มีสิทธิ์มีบัตรประชาชนแล้ว

คือถามว่าบัตรนี้สำคัญยังไงคุณเป๊กคือ
ถ้าไม่มีบัตรนี้ไม่สามารถเวลาท่านแม่ผมสิ้นเนี่ย

โอ้เดี๋ยวนะแม้กระทั่งเราสิ้นแล้ว
ก็ไม่มีวัดที่จะรับเราไปทำศพอย่างนี้เหรอพี่เอ

เหมือนกับว่าบุคคลนี้ไม่เคยมีตัวตนอยู่ในโลกนี้
แม้กระทั่งเสียชีวิตไปแล้วก็เหมือนกับไม่เคยเกิดขึ้น
ไม่รู้เลยนะเนี่ยอันนี้มีน่าล่ะ อันนี้นะฮะอะอันนี้ผมให้ดูอันนี้เป็นหนังสือรับรอง นะฮะที่คุณเอกไปหามาเป็นหนังสือรับรองจากโรงเรียนวัดปากบึง เรียนที่โรงเรียนนี้จริง

โหพี่เอกแล้วไปหาเจอได้ยังไงเก่งมาก
โอ้โหแบบทุกวิถีทางเลยครับ
ผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งท่านก็ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด

ที่ท่านอยู่ตามที่ทางผอท่านให้มาปรากฏว่าไปถึงท่านก็บอกว่า
เสียชีวิตไปแล้ว ก็เลยตอนนี้ก็เลยต้อง
ขอความอนุเคราะห์จากท่านผอว่ามีใครอีกไหมที่พอจะเซ็นหนังสือได้
ท่านก็แนะนำก็ต้องกราบขอบคุณท่านมากๆจนถึงวันนี้
นี่คือสิ่งที่พี่เอกต่อสู้เพื่อคุณแม่ สิบสามปี
พี่เอกหลังจากได้บัตรยืนยันสถานะให้คุณแม่มาคุณแม่ท่านว่าไงมั่ง
แม่ผมแกได้มาวันแรกแกก็ร้องไห้เลยครับดีใจ โอ้ฮะ
เพราะว่าแก แกก็อยากจะบอกตามตรงแกก็อยากจะแบ่งเบาเรื่องของค่าใช้จ่าย
เพราะว่าช่วงที่แม่แกป่วย ก็ตอนนั้นก็ไม่มีเรื่องของสิทธิ์ต่างๆ ใช่ครับค่ะ
แล้วคือเวลาเราไปเข้าโรงพยาบาลต่างเนี่ยไม่มีบัตร ไม่มีบัตร
เพราะฉะนั้นมันก็ทางโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรืออะไรเขาก็ไม่รับ
เราก็ต้องรักษาผ่านทางคลินิกอะไรอย่างเดียวช่วงนั้น แสดงว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา
พี่เอกกับแม่นี่ผ่านความลำบากมาค่อนข้างเยอะนี่ก็คือเรื่องยิ่งใหญ่แล้ว
เป็นเรื่องที่ครอบครัวภูมิใจมาก คุณยายชด จ้ะ
ดีใจไหมคะได้บัตรเนี่ยพี่เอกไปทำมาให้ ดีใจค่ะ
ไม่เคยมีบัตรมาก่อนเลยไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ว่าเราเป็นใคร
สุดท้ายได้บัตรนี้มาแล้ว พี่เอกเก่งไหมคุณยาย เก่งเก่งจ้ะ
เก่งที่หนึ่ง เคยท้อไหมพี่เอกระหว่างทางที่เราจะต้องไปหา
เอกสารยืนยันตัวตนของแม่เราเนี่ย มันเป็นสิบปีไม่ใช่เรื่องเวลาแบบสั้นนะ
แล้วมันเรียกได้ว่ามืดแปดด้านเพราะว่าคนที่จะเป็นครูของคุณยายเนี่ย
ตอนนั้นคุณยายเจ็ดสิบอะแล้วคนที่จะเป็นครูป่านั้นไปไหนแล้ว
คนที่พอจะให้ข้อมูลได้อะไรก็ล้มหายตายจากไปมั่ง
หาไม่เจอมั่งเพราะมันนานมากแล้วนะ เจ็ดสิบ ปี ท้อไหมพี่เอกตอนไปหา เอกสาร พวกเนี้ย
คือแบบบางครั้งผมแบบไม่อยากคิดเลยฮะต้องเลิกคิดเลยบางครั้งอะ
แบบมันท้อแบบไม่รู้จะมืดแบบมันมืดไปหมดว่าเออเราจะไปทางไหน
เราจะไปหาใครเราจะทำยังไงโอ้โหแบบตอนนั้นแบบเลิกไปเลยดีไหม
แม่ก็คือปล่อยเป็นแบบไม่ต้องมีบัตรประชาชนเลยดีไหม
ไปเลยก็คืออยู่มันอย่างนี้ไปเลยแม่ไม่ต้องอะไรเลย
ในใจผมคิดนะตอนนั้นนะก็คือบอกแม่ถ้ามันไม่มีก็อาจจะขอฝังเลย
บอกขออนุญาตแม่นะถ้าเราไม่สามารถที่จะเข้าวัดเราไม่มีบัตรแสดงสิทธิ์ว่าเราเป็นคนไทยเนี่ย
เผาศพไม่ได้ก็ฝังเลยนะแม่นะ
ก็เคยคุย คุยกันไว้แล้ว คุยกันไว้แล้ว
ในกรณีสิ้นหวังจริงแต่สุดท้าย ลูกคนนี้ค่ะลูกที่น่ารักเหลือเกิน
ลูกที่กระตันยูดูแลคุณแม่อย่างดีและเพียรเหลือเกินเพื่อให้คุณแม่มีบัตร
เพื่อแสดงตัวตนว่าเป็นใคร และเมื่อถึงวาระหนึ่งคุณแม่ก็จะได้สมเกียรติในการจัดงาน
และเผาศพได้ตามได้ตามสมควรที่ชาวพุทธคนหนึ่งจะทำได้
พี่เอกค่ะถ้าณตอนนี้ในในประเทศไทยของเรามีบางคนที่เขาตกสำรวจอยู่ในกรณีเดียวกันกับพี่เอก
เอกจะแนะนำเขายังไงกับการที่เราจะต้องไปสู้แบบเนี้ย
ก็คืออันดับแรกเลยก็คือ เข้าไปยื่นเรื่องกับทางสำนักงานจังหวัด
หรือว่าที่คุณอยู่ ว่าคุณอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนตำบลไหน
แล้วก็ไปปรึกษาทางหน่วยงานราชการว่าต้องทำยังไงบ้าง
แต่คือบางคนก็สมหวังบางคนก็ไม่ได้
โชคดีจริงนะไปหามาได้เก่งมากต้องปรบมือให้เขาเลยค่ะ

เป็นเรื่องเล็กสำหรับบางคนนะครับการมีบัตรประชาชน
แต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับบางคนเหมือนกัน
ก็เป็นเรื่องราวการต่อสู้นะครับเพื่อที่จะได้มา
ซึ่งหลักฐานการที่มีอยู่ของคุณแม่นะครับ
ว่าท่านเป็นคนไทยมีอยู่บนผืนแผ่นดินไทยจริง
จนเกือบจะสำเร็จตอนนี้ก็สำเร็จไปขั้นหนึ่ง
ก็คือได้ขึ้นทะเบียนเป็นคนที่ตกสำรวจนะครับ
แต่เรื่องสิทธิ์เรื่องอะไรต่างก็คงอาจจะต้องรอ รอไปอีกนะฮะ

ไม่แน่รายการนี้ออกไปก็อาจจะมีบางหน่วยงานเข้ามาให้ความช่วยเหลือก็ได้ ค่ะ
เพราะถือว่าเป็นเคสที่สำคัญทีเดียว
เพราะว่ามีอีกหลายคนที่เป็นแบบนี้
ผมเชื่อว่ามีอีกหลายคนนะครับ
คุณยาย เดี๋ยวจะให้พี่เอกร้องเพลงนะคุณยายนะ
เดี๋ยววันนี้จะมาร้องอีกจะเอาเงินแสนให้คุณยายชดเนาะ

รับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทตัวช่วยยังไม่ได้ใช้
วันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่สองนะครับ

สองนะครับคุณเอก

ถ้าสู้ต่อก็มีสิทธิ์ลุ้นสองหมื่นหรือไปให้ถึงหนึ่งแสน
ถ้าร้องผิดหนึ่งหมื่นที่มีอยู่เหลือห้าพัน
ในเพลงที่สองนี้คุณเอกจะสู้หรือจะหยุดครับ

ในเพลงนี้นะครับคุณเอกจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแผ่นแรกนะครับ
คุณเอครับแผ่นไหนครับ
ห้าครับ ห้านะครับ
มาดูกันเลยนะครับแผ่นที่ห้าที่คุณเอกเลือกนะครับ

แผ่นที่ห้านะครับร้องเพลงเก่งของคุณครับ โอเค
พี่เอกค่ะเพลงเก่งที่ให้ไว้กับทางรายการคือเพลงอะไรเอ่ย
สองลูกอีสานครับ ค่ะเพลงเก่งนี้ก็ห้ามร้องผิดนะคะ
แต่ว่าผมมั่นใจกว่าเพลงบุญพลา มั่นใจกว่านี่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเก่งจริงๆนะ
เพราะว่าเราไม่ใช่สายร้องเพลงก็ขอให้ผ่านไปให้ได้กันแล้วกันเพื่อเงินสองหมื่นบาท
และเกมดำเนินไปนะคะ ค่ะ นะฮะพร้อมนะครับคุณเอก พร้อมครับ
เพลงที่สองนะครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

ทบสองลูกอีสานมาประจำการชายแดนมาเล
บ้านเมืองขัดแย้งสายตาละแวงพาให้ว้าเหว
ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเล
แขวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน
บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้
ลมดึกช่วยมาวิววี
คงหลับฝันดีกันตลอดคืน
หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวนเสียจนดึก
เดือนเดือนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืน
แววซ้อนเสียงปืนจากชายเขาไกล
ในวันดี ที่ไม่มีสถานการณ์
สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสาน
เคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ
ต่างภูมิ
ลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไหร
เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา เทือกเขาบูโดทาบทะมึนไกลมากมายความลับ
กี่ดวงชีวิตที่มอดดำ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า
อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่า
เสียงโอละเฮของแม่แววมาหัวใจควรว่าคิดฮอดบ้านเด ร้องได้